ดูเรื่องนี้กันต่อเรื่องของสรรพสามิตจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้เป็นประเด็นที่โอ้โหมีการวิภาควิจารณ์กัน
หลากหลายหลายแง่มุมทีเดียวนะคะคือไปจับผู้ชายที่พิการ
เป็นเจ้าของร้านขายของชำแล้วขายบุหรี่ปลอมนะคะ
ก็มีคนตั้งข้อสังเกตบอกเป็นการล่อซื้อหรือเปล่า
เป็นการแบบจงใจที่จะไปจับเขาหรือเปล่านะคะอะเรื่องนี้นะคะ
ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยเป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่สรรพสามิตที่อุดร
ไปจับร้านขายของชำนะคะที่ขายบุหรี่ติดอากรสแตมปลอมค่ะ
นายสุริยาเพ็งพันธ์เป็นนุ่มพิการอมพลึกครึ่งซีกด้านขวาเนี่ย
แสดงตัวเป็นเจ้าของร้านนะคะแล้วก็บอกขอติดคุกแทนแม่ที่อายุแปดสิบปี
เพราะไม่มีเงินเสียค่าปรับ ก็ถูกคุมตัวไปที่โรงพักเมืองอุดรธานีดำเนินคดีนะคะ
แล้วน้องสาวเนี่ยทนไม่ได้เธอก็ต้องเอาโฉนดที่ดินไปจำนอง
เอาเงินห้าหมื่นบาทมาประกันตัวปรากฏว่าเรื่องนี้เนี่ย
กลายเป็นกระแสร้อนแรงในโลกออนไลน์นะคะ
วิพากษ์วิจารณ์การทำงานของเจ้าหน้าที่สรรพสามิตว่าเอ๊ะเป็นเป็นขบวนการตบทรัพย์หรือเปล่า
หรือให้คนปล่อยของแล้วเข้าไปจับหรือเปล่าเขาตั้งข้อสังเกตแบบนี้นะคะ
ล่าสุดเนี่ยหัวหน้าฝ่ายปราบปรามสัมพสามิตพื้นที่อุดรธานีออกมาชี้แจงเรื่องนี้ค่ะ
คุณผู้ชมบอกว่าการจับกลุ่มนายสุริยาเนี่ยเป็นเพราะว่ามีคนไปร้องเรียนนะคะ
ว่าเขาไปซื้อบุหรี่ร้านนี้แล้วพอเขาไปสูบเนี่ยมีอาการเจ็บคอ
อ่าก็เลยไปซื้อบุหรี่ที่ร้านมาหนึ่งซองแล้วก็มาตรวจสอบ
ปรากฏว่าพบว่ามีการปลอมแปลงอากรสแตมที่ตัวซองบุหรี่
ตัวเลขที่อากรสแตมซ้ำกันหลายซองก็เลยเป็นที่มาของการเข้าไปจับกลุ่ม
พร้อมกับของกลางก็คือบุหรี่ปลอมอากรสแตมจำนวน สองร้อยสามสิบสาม ซองนี่แหละนะคะ
ส่วนโทษเนี่ยนะคะก็คือจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน
หรือปรับตั้งแต่ห้าถึงสิบห้าเท่า แล้วมันจะมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่มีผู้ชายขับรถเก๋ง
เอาบุหรี่ปลอมมาขายให้กับร้านขายของชำร้านนี้ก็มีคนตั้งข้อสังเกต
อันนี้เป็นคนของสรรพสามิตรหรือเปล่า อ่าเขาก็ตอบมานะคะ
ยืนยันว่าไม่ใช่สายของสรรพสามิตแน่นอน เพราะว่าเจ้าหน้าที่ทำงานด้วยความโปร่งใสค่ะ คุณดูบนสแตม
นะ running number มันนะ ของจริงเนี่ย running number มันจะเรียงกันไปเลย ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง จนถึง ศูนย์ เก้า แต่ของปลอมเนี่ยบางทีมันจะเป็น ศูนย์ หนึ่ง อีกตัวนึงก็ ศูนย์ หนึ่ง คือเลขมันจะ
ผมยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเราไม่มีไม่มียืนยันนอนยันนั่งยันเลยครับไม่มีได้นอน
เพื่อให้ดีเลยนะสรรพสามิตรเนี่ยต้องไปตามจับไอ้คนนั้นให้ได้
ไปแจ้งตำรวจตัวเองเป็นผู้เสียหายไปตามจับไอ้คนขายบุหรี่ปลอม
นั่นต้นต่อจริง ค่ะ อันนั้นจะดีที่สุดครับ เอาล่ะ